สามีภรรยาชาวสุโขทัยขับรถบรรทุก

ก่อนที่รถนั้นเสียหลักพุ่งลงน้ำไปแล้ว
ทำให้ทั้งสองคนนั้นเสียชีวิตทั้งคู่เลยนะครับ
สพสวรรคโลกรับแจ้งอุบัติเหตุนะฮะ
รถกระบะเสียหลักพุ่งตกลงไปในครองส่งน้ำสาย

มีผู้ติดอยู่ข้างในรถสองคนด้วย

ไปพบรอยของล้อรถพุ่งตกลงไปในคลองส่งน้ำ
ซึ่งในคลองนี้น้ำไหลเชี่ยวไหลแรงมาก

ในการรอรับน้ำที่มาจากภาคเหนือ

แล้วก็ไหลเข้าสู่จังหวัดสุโขทัย
เจ้าหน้าที่พิทักษ์ประชากู้ภัยสวรรคโลกก็ประสานนักประดาน้ำ
ไปค้นหาผู้ที่ติดอยู่ข้างใน
ใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีพบรถคันนี้ครับจมอยู่ใต้น้ำ
แล้วก็นำรถขึ้นมาพบว่าเป็นรถกระบะ
เป็นรถกระบะนิสันสีน้ำเงินครับทะเบียนบ่อใบไม้บ่อใบไม้เก้าหกแปดหนึ่งสุโขทัย
ในรถเนี่ยนะครับนะฮะก็มีผู้เสียชีวิตสองคน
รถกระบะคันนี้เขาบรรทุกไม้มานะฮะจะไปส่งขายที่โรงงาน

ในรถมีผู้เสียชีวิตสองคนคือในเลียงโมหาจิตอายุห้าสิบปี
แล้วก็นางบอนโมหาจิตอายุสี่สิบแปดปีก็เป็นสามีภรรยากัน
ทั้งคู่กอดกันเสียชีวิตในรถกระบะคันนี้คุณผู้ชม
ญาติของผู้เสียชีวิตบอกว่าเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาเดี๋ยวของเมื่อวานนะฮะ
ทั้งสองคนขับรถกลับจากการนำไม้ไปส่งที่โรงงาน
อีกสามร้อยเมตรคือบ้านพักเขา
อีกสามร้อยเมตรเท่านั้นถึงบ้านเขาแล้วแต่ต้องมาจบชีวิตแบบนี้

แล้วก็พุ่งลงไปทำให้เขากอดกัน
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในรถทั้งคู่แบบนี้เลยฮะ
คือเอาจริงที่บอกว่ากอดกันเนี่ย
มันทำให้เราเห็นภาพสุดท้ายของทั้งคู่เลยนะ
ว่าเขารู้ว่ามันคงไม่รอดแล้วนะคะ